ฟิล์มรัฐภูมินะคะโอ้โหหนุ่มคนนี้บอกเลยว่า
ทำมาทุกอย่างจริง

แล้วตอนนี้กำลังจะหันมาเล่นการเมืองด้วย
เล่นการเมือง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของธุรกิจของเขาเนี่ย

ซึ่งเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ฟิล์มรัฐภูมินะคะ
ได้เดินทางไปที่สารอาญารัชดาค่ะ

ซึ่งก็มีฟิล์มรัฐภูมินี่แหละเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท
ร่วมกันเป็นจำเลยความผิดฐานร่วมกันประกอบธุรกิจ
บัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้จำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนบาท
แต่รับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกหกเดือนปรับห้าหมื่นบาท
แต่ไม่เคยกระทำความผิดและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
จึงให้รอลงอายาสองปีและต้องมารายงานตัว๑ปี
รวมไปถึงบำเพ็ญประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากฟังคำตัดสินฟิล์มก็ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าคดีนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
และไม่มีผลกระทบกับการลงเล่นการเมืองของตัวเขาเองด้วยค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของกฎการบำเพ็ญประโยชน์นะครับ
ในหนึ่งปีเดี๋ยวก็ต้องไปดูครับว่าจะทำอะไร
กำลังเดินเสียค่าปรับทนายยื่นโทรศัพท์ให้
ข่าวลงเยอะมากเลยว่าฟิล์มติดคุกไปแล้วหนึ่งปี
พ่อแม่ผมโทรมาเป็นร้อยสายร้องห่มร้องไห้
ผมไม่รู้ว่าพวกพี่เนี่ยไปไปได้ยินอะไรมาว่าผมติดคุก

ไม่มีปัญหาครับผมไม่มีปัญหาครับเป็นเรื่องของบริษัทครับตั้งแต่ปี ห้าเก้า
ก็คือรอลงอาญาแล้วก็มีค่าปรับส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งหนุ่มฟิล์มเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบ
กับการที่จะเล่นการเมืองในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย

ว่าตอนนี้เนี่ยฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยทำอีกหนึ่งบทบาทก็คือการเล่นการเมือง
ผมผมนี่เปลี่ยนไปหมดเลยนะ ทรง สไตล์การแต่ง ตัว เปลี่ยนวิธีการ
พูดกันตอบ คำถามสื่อมวล่ ชน ใช
การแต่งตัวด้วยคุณดูสิแต่งตัวแบบว่า
ดูสุภาพดูทางการมากขึ้นนะคะ

สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นก็เคลียร์กันได้ลงตัวแล้ว

คดีมันเป็นยังไงไม่ได้ติดคุกนะอย่าเพิ่งพูดไปว่าฟิล์มติดคุกคือ
คือพาดหัวข่าวอาจจะมีแบบว่าบางสื่อเขียนว่าติดคุกอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แล้วทำให้หลายคนเข้าใจผิดอันนี้แค่รอลงอาญา